ดูคลิปเตือนภัยเรื่องของอุบัติเหตุ
มันเป็นสัญญาณไฟเป็นแยกจราจรที่ไม่มีสัญญาณไฟ

แยกวัดใจอยู่ที่แยกบ้านบึงจังหวัดประจวบคิริขันครับ

เดี๋ยววัดดูเดี๋ยวคุณผู้ชมวัดดูยังไง

ยังดีนะไม่โดนกลางลำอะ วัด

วัดไม่ถูกก็แบบนี้แหละฮะนะครับ
นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดที่นายสอนชัยสายสกลเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
เขาดูแลระบบกล้องวงจรปิดของหมู่บ้าน
เห็นภาพนี้ก็เลยเอาไปโพสต์ลงเฟซบุ๊ก
ขณะที่มีการเกิดเหตุการณ์รถกระบะเขาชนกันที่แยกบ้านบึง
ก็เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
บริเวณทางยูเทิร์นหน้าโรงเรียนบ้านบึงอำเภออ่าวน้อยนะครับ
ตำบลอ่าวน้อยอำเภอเมืองประจวบ
รถเก๋งเนี่ยออกมาจากถนนในซอยหมู่บ้านต้องการจะวิ่งตัดไป

ชนเข้าไปบริเวณด้านหน้าของรถเก่งนะครับนะฮะแน่นอนพังยับเยินทีเดียวครับ
ทั้งสองคันก็เสียหายแต่ว่าโชคดีเหตุการณ์นี้ไม่มีใครบาดเจ็บ
อย่างที่บอกไปว่าโชคดีที่ไม่อัดกลางลำ
โดนแค่ช่วงด้านหน้าของรถผากไปแต่ก็เสียหาย
ไปนะครับหลังจากเกิดเหตุการณ์ตำรวจภูทรเมืองประจวบคิริขันเข้าไปตรวจสอบ
แล้วก็นำภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยไปตรวจสอบว่าใครเป็นผู้ฝ่าฝืนกฎจราจร
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป นายสอนชัยเนี่ยนะฮะ
เขาก็ฝากบอกประชาชนว่าบริเวณนี้มันเป็นทางยูเทิร์นใกล้กับโรงเรียน
แล้วก็โรงงานสับปะรดมีชาวบ้าน
มีคนงานใช้เส้นทางนี้เยอะแยะพลุกพลาดไปหมดเลยทั้งเช้าทั้งเย็น
แล้วก็เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งทั้งคนเจ็บแล้วก็มีผู้เสียชีวิต
เพราะว่าจุดนี้ไม่มีสัญญาณไฟจราจรนะฮะใครขับรถผ่านไปผ่านมาก็ต้องระวังด้วย
ซ้ายมองขวากันหน่อยนะครับ